คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้างดีกว่า
ฝากเตือนกันเนี่ยนะฮะไม่ใช่อะไรนะมันช่วงหน้าฝนไง
บางพื้นที่ฝนตกชุกฝนตกหนักมาก
แล้วยิ่งถ้าหลังบ้านคุณเป็นป่ารกทึบแล้วก็โอกาสเจองูมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ้าวจับเลย เจอเลย

มันพุงใหญ่มาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านแห่งนี้
บ้านเลขที่ สามสี่ศูนย์ทับหนึ่งหมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
สวนป่าหลังบ้านแม้มันรกดีแท้ เหมาะกับงูเหลือเกิน
กินอิ่มแล้วทำไงไปนอนเล่นสบายใจตรงนั้นเลย
น่ากลัวคืองูมันเลื้อยไปไหนไม่ได้หรอก
มันเพิ่งจะกินอิ่มไป ถามว่ามันกินอะไรเข้าไป

หลายคนตกใจว่าคุณชนะพูดอะไร
ปกติกินเป็ดกินไก่
กินจริงถูกเบลอเทอร์เลยครับ
แต่ว่าถ้าเป็นห่านดินจะกินยาก ห่านฟ้ากินยุงไว้
ตอนนี้ห่านถูกกินซะแล้ว เออเนี่ย
สุดท้ายโดนจับได้

นะฮะ เดี๋ยวห่านร้องยังไงนะ ห่าน

สงสารผมด้วยก็ดีเอาแต่เรื่องของเรื่องงูโดนจับไปแล้ว
แล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแล้วก็น่าเห็นใจ
น้องห่านขอให้ไปสู่สุขตินะจ๊ะ
เอ้าต่อกันอีกหนึ่งงู

เนี่ยต้องพึ่งพระมาสยบงูแล้ว
ที่นี่ครับตำบลท่าชักอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
งานนี้ชาวบ้านกู้ภัยพระสามเณร มากันครบ

คืองูนะฮะงูเหลือมครับ
มันเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ใต้ช่องช่องโหวใต้กำแพง ค่ะ
ทีนี้ตัวงูมันยาวมากไง
มันเลยมุดหนีเข้าไปใต้กำแพงได้ไม่มิดเท่าไหร่
ที่ก็ใช้บ่วงคล้องคองูเหลือมเนี่ยดึงออกมาบนถนน

คุณว่ามันยาวสักเท่าไหร่

แต่ถ้าได้ดูตอนนี้นี่ภาพนี้
คุณจะรู้เลยว่ามันยาวมาก
เมตรอะ จริงเหรอ อุ้ยน้อยไป ห้าเมตรครับ
ถึงเลยต้องไปเชิญ กู้ภัย พระสามเณร ครับเป็นงูเหลือมนะครับค่ะ

คือเห็นแล้วมันยาวก็จริงแต่ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไ

ไม่เกี่ยวคือมันไม่ได้กินมาเยอะ
มันผอมเลยมันคงยังไม่ได้ทานอะไรมาหลายวัน

สุดท้ายจับใส่กระสอบปุ๋ยแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของมันไปนะจ๊
เอางี้ละกันเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอ
ถ้าเจอแล้วนะรีบโทรเลย
โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะขนลุกเหมือนกันเนาะ
คือดูแบบมืดไกลก็ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนั้น
ถ้าเราเห็นดึกดื่นยิ่งอันตรายนะคุณผู้ชม
ถ้าเจอแล้วก็เรียกกู้ภัยแบบที่คุณชนะเขาว่านี่แหละ